เชียงใหม่เนี่ยก็มีสถานประกอบการพวกผับบาคาราโอเกะเยอะอยู่เหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่บุ๊คพี่ปุ้ยเปิดแล้ว

ผมดีใจกับผู้ประกอบการ

แต่ก่อนจะเปิดเขาก็ต้องทำความสะอาด

ที่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่ไปที่ร้านเทนคาราโอเกะแห่งนี้ครับ
เตรียมพร้อมเลยครับพรุ่งนี้จะเปิดบริการแล้ว
บรรดาแม่บ้านครับแม่บ้านที่คาราโอเกะแห่งนี้ก็ต้อง
เอาพวกน้ำยาฆ่าเชื้อมาทำความสะอาดกันซะหน่อยครับ

ไมโครโฟนก็ต้องทำโซฟาก็ต้องด้วยฮะ
ปกรณ์ในร้านต่างก็ต้องทำความสะอาดให้มันครบเลย
เพื่อให้พร้อมกลับมาเปิดให้บริการหลังจาก

พนักงานทุกตำแหน่งที่จะได้กลับมาทำงานและมีรายได้กันอีกครั้ง

นี่ขมักเขม่นเลยนะฮะ
ผู้จัดการร้านชื่อว่าคุณชิงชัยก็บอกว่า
ทางร้านเนี่ยมีการปรับระบบระบายอากาศใหม่หมดเลยนะ
เพื่อให้ได้มาตรฐานตามที่สาธารณสุขเขากำหนดไว้
เขายอมรับแหละโอ้โหช่วงแรกลูกค้าอาจจะยังไม่ได้มาเยอะอะไรหรอก
เพราะว่าการระบาดของโควิดสิบเก้ามันก็ยังไม่ได้หายไปไหน

รวมทั้งผลกระทบทางเศรษฐกิจที่มันสะสมมานาน
เออใช่ครับคุณผู้ชมคนก็อาจจะมีเงินในกระเป๋าน้อยลง
อาจจะระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นอะไรไม่จำเป็น
เช่นการใช้สันทนาการการใช้เที่ยวอะไรอาจจะใช้น้อยลงเขาก็ยอมรับ
แต่ทางผู้จัดการร้านเขาบอกทุกคนที่ร้านพร้อมจะสู้ครับ
เพื่อให้ธุรกิจกลางคืนในจังหวัดเชียงใหม่กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ
จากเชียงใหม่ไปที่จังหวัดจันทบุรี

เขาก็ปรับปรุงสถานที่กันครับพร้อมจะเปิดให้บริการแล้วนะ
เขาบอกว่าเป็นผับยอดนิยมในจันทบุรีเลย
พี่เด่นศักดิ์เจ้าของร้านบอกว่า
เขาปรับปรุงมาตั้งแต่มกราคมแล้วนะ

แล้วก็ทำให้ร้านมันอากาศถ่ายเทครับ

ทุกคนต้องฉีดวัคซีนครบสามเข็มครับ แล้ว ก็ต้องผ่านการตรวจสอบของทางจังหวัดเพื่อความปลอดภัยให้กับผู้มาใช้บริการทุกคนเลยครับใครจะไปออบิทผับก็สบายใจ ครับ ค่ะ

และพื้นที่สีเขียวเฝ้าระวังสิบสี่จังหวัดด้วยกันครับ
แต่ว่าใครไปเที่ยวเมาอย่าขับนะ
แต่ต้องบอกว่าเวลาเปิดท่านต้องเปิดตามเงื่อนไขนะ
ที่เขากำหนดโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ